ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ถือว่าเข้มข้นมากแย่งแชมป์กันจนถึงช่วงท้ายของการแข่งขัน
และในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาก็เป็นการท่าเรือที่คว้าแชมป์ไปครองค่ะ
ไฮไลท์ก็ต้องยกให้การลุ้นแชมป์ของทั้งสองทีมในนัดสุดท้ายนะคะ
สถานการณ์ณตอนนั้นก็คือการท่าเรือนำอยู่หนึ่งคะแนน
ต้องการเก็บชัยชนะนัดสุดท้ายให้ได้หากว่าอยากจะคว้าแชมป์

หลังจากต้องรอคอยมานานกว่า สิบเอ็ด ปีด้วยกันค่ะ
อุดมไปด้วยนักเตะทีมชาติไทยหนึ่งคะแนนเท่านั้น
ก็ทำเอาบรรดานักเตะชนบุรีอดีตสโมสร
อดีตแชมป์สโมสรเอเชียสองสมัยผิดหวังไปตามๆกัน

จะบุกไปเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตได้
แต่ว่าคะแนนก็ตามไม่ทันค่ะ
และหลังจากคว้าแชมป์ได้ไม่นานนะคะ
โค้ชโดมอุดมทวีสุขกุญซือของทีมการท่าเรือก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่ง

สร้างความงุนงงให้กับทั้งนักเตะแล้วก็กองเชียร์โต๊ะเล็กของการท่าเรือเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ผมประกาศยุติบทบาทเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเราทำให้ทีมการท่าเรือเนี่ยได้เป็นแชมป์อีกสมัยหนึ่ง นะผมรอมาสิบเอ็ดปีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่

ส่วนในสองทีมที่ต้องตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งของฤดูกาลหน้านะคะ
สโมสรแรกก็คือสโมสรศรีปฐุมค่ะ
สถิติลงสนาม ยี่สิบหก นัด
แพ้รวดไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลยนะคะ

ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในวงการฟุตซอลลีกตั้งตลอด สิบ ครั้งที่มีการแข่งขันมาค่ะ
เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้เพียงแค่ปีเดียวนะคะ
แล้วก็ต้องหล่นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้ง
ซึ่งในช่วงท้ายฤดูกาลก็ขับเคี่ยวอยู่กับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่มีคะแนนเหนือกว่าอยู่หนึ่งคะแนน
แม้ว่าจะปิดฤดูการเจองานง่ายแล้วก็เอาชนะศรีปฐุมไปสี่ประตูต่อ๒
แต่ว่าไม่พอนะคะเพราะว่ามภาคก็เก็บชัยชนะได้เช่นกันค่ะ